ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมานะครับ
เมื่อวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังออกกำลังกายกันอยู่

ที่บุกเข้ามาหาพร้อมกับควงปืนไล่ยิงด้วย

ว่ามาจากการที่แย่งจีบสาวคนเดียวกัน
ติดตามจากรายงานครับ ลานกีฬาและผืนหญ้าสี่เหลี่ยมเปรียบเสมือนจุดรวมพลคนรักสุขภาพในการเล่นฟุตบอล
ออกกำลังกายยามเย็น แต่ทว่าเย็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ระหว่างที่กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านเมืองดู่ ตำบลโนนเพชร อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมากำลังเตรียมตัวที่จะเตะฟุตบอล จู่ๆมีวัยรุ่นไม่ต่ำกว่า สิบ คน ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
ก่อนที่จะมีสองวัยรุ่นวิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธปืน
กระหน่ำยิงใส่ทุกคนในบริเวณตรงนั้นประมาณห้านัด
แต่โชคดีที่คมกระสุนไม่ได้ทำให้ใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้

แล้วก็เขาก็เดินเข้ามา
ก็บอกเด็กวิ่งวิ่งออกไปทางนู้น

ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วเขาก็วิ่งเข้ามา

ครับแล้วเขาก็ยิงอยู่ตรงกลางสนามอีก
ผมวิ่งถึงนู่นแล้วแล้วเขาก็ยิง

ใช่มันผ่านหัวผมตกลงต่อหน้า

ไว้เพียงความสงสัยให้ผู้ที่อยู่ในสนามฟุตบอล
ฉุดคิดว่าใครคือผู้ก่อเหตุ
และก่อเหตุด้วยวัตถุประสงค์ใด เราไป
ทำอะไรให้ใครหรือว่ามีปัญหาบาดหมางอะไรกับใครไหมครับช่วงนี้?

แล้วเราอยู่ตรงนี้เราปกติเราแข่งกีฬา
เราเล่นกีฬาหรือเราไปทำให้ใครไม่พอใจแถวนี้
ก็มาเล่นกีฬาปกติตอนเย็นทุกวัน
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมาแล้วหลายวัน
และทุกคนต่างกังวลว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนที่ก่อเหตุได้
เพราะไม่เช่นนั้นกลุ่มคนที่ก่อเหตุก็จะได้ใจ
และย้อนกลับมาทำร้ายเด็กในหมู่บ้านอีก
นำซ้ำไปกว่านั้นสนามฟุตบอล
จุดรวมพลของพวกเขาก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
สำหรับการออกกำลังกายยามเย็น

กังวลความเป็นห่วงของลูกหลานนะครับ
เพราะว่ามันจับว่าท่านใดก็เป็นห่วงของลูกหลานนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานนะครับผมว่า
คาดการณ์เราสันนิษฐานไหมว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นเด็กข้างหมู่บ้านอำเภอตำบล
ข้างข้างหมู่บ้านนี่แหละครับคนละคนละตำบล

ต่างอำเภอนะครับพอคนคนละอำเภอ
เป็นอำเภอเมืองสองห้องนะครับ
ระหว่างที่การเข้าตรวจสอบความคืบหน้ากับตำรวจสพ.
หันห้วยทรายเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุ
หนุ่มวัยรุ่นจากบ้านโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ที่ตำรวจมั่นใจว่านี่คือหนึ่งในสองวัยรุ่นที่ใช้อาวุธปืนลงไปก่อเหตุยิงอย่างอุกอาจกลางสนามฟุตบอล
ตามภาษาวัยรุ่นส่วนเหตุการณ์ครั้งล่าสุด
มีปมมาจากการที่วัยรุ่นที่ถูกไล่ยิง
ไปคุยกับหญิงสาวคนเดียวกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็เลยเป็นที่มาของการประกาศศักดาในครั้งนี้

ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี